เราสองคนที่ร้อนนะคะเพราะว่าเหล่าสาวในวงการบันเทิงเนี่ย
ร้อนเรียกได้ว่าทำเอาโลกโซเชียลเนี่ยร้อนฉ่า

ถึงขั้นแบบ ถูก สลัดผ้ากัน เลย
แบบว่าผึ่งขอท่าแรงด้วยนะสะบัดผ้าอย่างนี้เลยนะคะ
พูดเนี่ยเราไม่อยากจะมันบรรยายไม่ได้จริงเลย
ชมกันดีกว่าว่าจะวาบวิวขนาดไหนค่ะ
นานมาทีแถมปีนี้ไม่มีแฟชั่นเซ็ตรับลมร้อน
ก็ใช่ว่าระดับตัวแม่อย่างพลอยเชอร์มาน
จะทำให้แฟนคลับต้องเหงาหงอย
จัดไปให้เบากับบิกินี่ตัวจิ๋ว
โชว์ทักษะการโพสต์สุดแซ่บ
กลางสระว่ายน้ำรีสอร์ทหรูที่ภูเก็ต
ซึ่งเชื่อว่าคุณหนุ่มคงโฟกัสไปที่สรีระสุดเป๊ะ
มากกว่าเป็ดสีชมพูเป็นแน่
โดยทริปหลบลมร้อนนี้ยังพ่วงเอาแก๊งเพื่อนสาว
และหนึ่งในนั้นก็มีว่าที่คุณแม่คนสวย
ลีเดียสรันรัตน์ร่วมทริปอยู่ด้วย
ส่วนที่ทวีความแซ่บแม้จะสละโสดไปแล้ว
ก็เห็นจะเป็นสาวเอมมี่มรกต
ที่ชื่อเสียงเรียงนามความสะบึมนั้นไม่เป็นสองรองใคร
แม้ปีนี้ผลงานเผ็ดๆจะไม่มีวางแผง
แต่ขอบอกว่าพอหันไปส่องอินสตาแกรมต้องตาลุกวาว
เมื่อเจ้าตัวอวดทีเด็ดเปรี้ยวจี๊ด
ในชุดบิกินี่ท้าแดดเดือนเมษาได้แบบเซ็กซี่สุดๆ
งานนี้หนุ่มๆคงได้แต่อิจฉาตาร้อนสามีไฮโซหนุ่มจิรยุทธ์กันเป็นแถวๆ
และสตรองสุดเห็นจะเป็นคุณแม่ลูกสี่พลอยชิดจันทร์
ที่โชว์เรือนร่างสุดเพรียวบาง พร้อมชุดทูพีชสีขาว
และที่ต้องยกให้เป็นไอดอลด้านการดูแลรูปร่าง
ตามแบบที่สาวจีนเขานิยมกันเพื่อเป็นการการันตีว่า
ต่อให้ผ่านบทบาทมัมมี่มาแล้วถึงสี่หน
แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคหากคิดจะดูแลตัวเองเป็นอย่างดีค่ะ